พร้อมยืนยันด้วยนะครับว่าการเข้าไปจับกลุ่มนั้นไม่ได้เป็นการกันแกล้ง
เพราะว่าช่วงนี้ก็มีการไปสุ่มตรวจโรงแรมซึ่งไม่ถูกต้องถูกดำเนินการไปแล้วเก้ารายครับ
ฝ่ายปกครองทหารและตำรวจก็จึงเข้าไปจับกลุ่ม
แต่ว่าหลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับพระราชบัญญัติฉบับใหม่เกี่ยวกับเรื่องของผังเมือง การควบคุมอาคาร และพระราชบัญญัติโรงแรมก็ออกมา
ทางโรงแรมก็ได้ขอเปลี่ยนจากคอนโดเป็นโรงแรมแต่ไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้เนื่องจากว่ามีอาคารขนาดไม่ตรงตามที่กำหนดครับ
แต่ก็ยังต้องเปิดให้เปิดเป็นบริการโรงแรมจนมาถึงปัจจุบันซึ่งถือว่าผิดกฎหมาย
จึงแจ้งข้อกล่าวหาประกอบธุรกิจโรงแรมโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
และได้มีการควบคุมตัวผู้จัดการทั่วไปดำเนินคดี
หากพบมีความผิดตามคำสั่งสารต้องหยุดให้บริการ
หากฝ่าฟื้นมีโทษปรับวันละหนึ่งหมื่นบาท
และช่วงบ่ายวันนี้จะให้ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ยืนยันว่าการจับโรงแรมของในตันครั้งนี้

เพราะช่วงนี้ได้มีการตรวจสอบโรงแรมที่เปิดดำเนินการโดยที่ไม่มีใบอนุญาตจับกลุ่มไปแล้วเก้ารายครับ
ด้านผู้ประกอบการก็ยื่นอุทธรณ์คำสั่งที่ทางจังหวัดไม่เซ็นอนุญาตให้เปิดเป็นโรงแรมไปยังกระทรวงมหาดไทย
โดยจะมีการพิจารณาวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้